บรรยากาศที่เชียงใหม่ถือว่าค่อนข้างจะคึกคักมากๆนะครับ
เพราะว่าในวันนี้ก็ยังมีการจำหน่ายบัตรหน้างานอีกนะครับ
จำนวนหนึ่งซึ่งมีแฟนบอลเนี่ยไปต่อคิวรอหน้าสนาม
คิวแรกเนี่ยบอกว่ามาตั้งแต่ตีสี่นะครับ
แล้วคิดดูแล้วกันครับว่าบอลเตะสองทุ่มครึ่งนะครับ
นี่คือโหบรรยากาศที่ค่อนข้างจะยากลำบากสำหรับแฟนฟุตบอลนะครับ
แต่ก็เป็นกระแสที่ยอดเยี่ยมกับการเดินทางไปจัดการแข่งขันในต่างจังหวัดนะครับ
และสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าหลังจากนี้นะครับ
เราจะได้เห็นความมันกันซึ่งเป็นทีมชุดใหญ่ของทั้งสองชาติเจอกัน
ไปติดตามบรรยากาศหน้างานได้จากคุณทันทัศน์วินิตมานนท์ครับ
แฟนบอลทีมชาติไทยเดินทางกันมาเคารพสักการะอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย
อีกหนึ่งจุดที่สำคัญในจังหวัดเชียงใหม่ก็ในช่วงค่ำวันนี้ครับ
จะไปชมศึกคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบแปด ไทยพบกับมาเลเซียครับ
แฟนบอลทัพช้างศึกนะครับเข้ามาไหว้สักการะอนุสวรีครูบาศรีวิชัย
ซึ่งอยู่บริเวณทางขึ้นดอยสุเทพอีกหนึ่งละมาสำคัญในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
หลายคนก็เตรียมไปชมศึกคิงครับกันต่อครับทีมชาติไทยพบมาเลเซียวันนี้
เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ แฟนบอลหนุ่มชาวเชียงใหม่รายหนึ่งวัย ยี่สิบสอง ปีครับ
เปิดเผยกับไทยรัฐนะครับว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ทีมชาติไทยมาแข่งคิงครับ
ที่เชียงใหม่นี้นะครับ พร้อมเชิญชวนแฟนบอลเป็นภาษาเหนือให้มา support ทัพช้างศึกกันอีกด้วยครับ
เป็นเกียรติของชาวเชียงใหม่นะฮะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแทนอ่า
คนเชียงใหม่นะฮะที่จะมีการแข่งขันรายการใหญ่ระดับประเทศนะฮะระดับระดับอาเซียนนะฮะครับผม
อันนี้ก็ฝากถึง พี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับให้กำลังใจทีมชาติไทยด้วยนะครับครับผมสู้ๆครับ
ส่วนบรรยากาศที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี มีแฟนบอลเดินทางกันมาต่อคิวซื้อบัตรยาว หนึ่ง กิโลเมตรเลยครับ
แฟนบอลคนแรกที่มาถึงคือคุณต้าอธิวิทย์ใจประเสริฐ เดินทางมาจากอำเภอดอยสะเก็ดซึ่งอยู่ห่างจากสนาม สามสิบ กิโลเมตร
และถึงสนามในเวลาตีสี่ครับจากการเช็คล่าสุดครับการแจกบัตรคิวมีแฟนบอลไม่ได้มีสิทธิ์ซื้อบัตรถึงหลายร้อยคนครับ
จากการจำหน่ายบัตรประมาณสักสองพันห้าร้อยใบโดยประมาณครับ ส่วนการซ้อมเมื่อวานครับ
ยังคงมีแฟนบอลรุ่นยาวชาวเชียงใหม่ก็ได้มาดูทีมชาติไทยซ้อมสองคนครับ
คืออาทิตย์สุนะอ้ายแล้วก็นัทนันวุฒานนท์ครับสองนักเตะจากโรงเรียนสันกำแพงที่มีชา
แล้วก็ธีรทรเป็นไอดอลครับทั้งคู่พูดเหมือนกันเลยครับ
อยากเป็นนักบอลทีมชาติไทยแล้วก็วันนี้จะมาดูทัพช้างศึกแข่งขันแบบติดขอบสนามคนแรกอีกด้วยครับ
อยากเป็นนักบอลอาชีพครับและติดทีมชาติไทยครับ
เล่นบอลอาชีพกับติดทีมชาติเนี่ยนะครับ ไปรอเชียร์เหมือนครับ
ซื้อบัตรกับเพื่อนมาแล้วครับ ขอให้ชนะครับเล่นสามแต้มได้สามแต้ม
ก็ขอให้พกร่มแล้วก็เสื้อกันฝนไปด้วยนะครับ
เพราะคาดว่าจะมีฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ
ภากรสับแตงถ่ายภาพ ทันทัศน์ วินิตมานนท์ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ